ย้อนไปดูเหตุการณ์สำคัญเมื่อวานสำหรับเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะ
ตรีดัทแอนโตเบโกไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับเรื่องราวผลการแข่งขันแน่นอน
เป็นเรื่องดีต่อการขยับอันดับโลกของทีมชาติแต่ว่าสิ่งสำคัญในเกมเมื่อวาน
ก็คือวินาทีที่สินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุลนั้นเดินทางออกมาเพื่อกล่าวคำพูดสำคัญ
ในการอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการครับ เปิดตัวออกมาในเหมือนพระเอกเลยนะครับ
ทุกคนนะครับในสนามรอสินทวีชัยเดินออกมาคนเดียวครับ
นักเตะของทางตรีแดดนะครับก็ยืนเรียงแถวนะครับ
เหมือนกับนักเตะทีมชาติไทยเพื่อเปิดทางให้กับ สินทวีชัยที่รับปลอกแขนกัปตันทีมเกมนี้ครับ
เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าขอบคุณทุกคนนะครับ
ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็คำพูดสุดท้าย
บอกว่าฟุตบอลไทยจะไม่มีความหมายถ้าไม่มีแฟนบอลครับ
แล้วก็ดูเกมมันก่อนครับ หลังจากที่จบพิธีการของสินทวีชัยแล้ว
ทั้งคู่ก็เปิดเกมใส่กันในช่วงแรกเลยนะครับ
โดยโอกาสเป็นของทรินิแดดครับ แล้วก็มีจังหวะเซฟสำคัญของสินทวีชัยครับ
ตามโปรเจกต์เลยครับ The Last Save ครับ เซฟปุ๊บ ออกเลยครับ
เล่นไปได้ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นาทีนะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนตัวชัดชัยบุตรพรหมมา
ไทยก็มีโอกาสครับ ชนะทิพย์สงกระสินได้ส่อง
ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์นะครับแล้วจังหวะนี้ครับ
ดูประตูขึ้นนำของทีมชาติไทยสุบัญญาปุริสายตัดบอลได้
แล้วรอจังหวะครับให้ทิติพันธ์นั้นเติมมาจากแถวสอง
ชิปบอลเหนือเหนือเลยครับ ให้ทางเจ้าดิวได้ยิง
ให้ทีมไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นาทีหกสิบหก
น้ำหนักบอลพอดีเลยครับ ตกแล้วมีสปรินเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าไม่ยากที่ธิริพันธ์จะยิงได้และจังหวะของสุภชัยจ่ายอีกครั้งหนึ่ง
หลุดโดยธิติพันธ์เลือกยิงอัดเลยครับ นาทีแปดสิบเจ็ด
แต่ติดเซฟของทางบาวินฟิลิปครับ จบเกมชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ
ทีมชาติไทย หลังจาก เก็บชัยชนะในเกมนี้ได้อย่างสวยงามนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลที่มารอ
ในการร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรให้กับสินทวีชัย
ประสบความสำเร็จต่อไปหลังจากนี้ก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับ

ร่วมร้องเพลงให้กับทางสินทวีชัยแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ

มีตีกลองแล้วก็ปรบมือร้องเพลงกันสนุกสนานนะครับ
อดีตนักฟุตบอล ในรุ่นเดียวกันที่เล่นทีมชาติทันกันมากันหลายต่อหลายคน

ในนามทีมชาตินั่นก็คือธีรเทพวิโนไทย
ซึ่งเล่นเยาวชนสิบเจ็ดปีด้วยกัน

เขาได้รับต้องได้รับเกียรตินี้สำหรับเขาจริงๆ

ในการดูแลตัวเองทั้งนอกสนามแล้วก็ในสนาม
แล้วก็ทุกวันนี้ที่เขาเลิกเลิกเล่นฟุตบอลทีมชาติเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าเขาสภาพไม่ได้นะฮะสภาพในสนามก็ยังคงเล่นได้ดีอยู่
ในการเล่นให้กับสโมสรเพราะฉะนั้นวัน

Last save จริงๆ save ปุ๊บเปลี่ยนออกเลย เอออะไรวะ

ดีใจกับเพื่อนจริงนะครับก็เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาแล้วแล้วผมว่า
ผมเชื่อว่าเขายังไปต่อได้อีกแต่ว่าเขาก็อย่างว่านะครับ
เขามีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบนะครับก็

ไปนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ครับผม

ยังจะมีเล่นบุ๊กด้วยนะครับรีซอร์กับทางดัสกร
ขณะที่สินทวีชัยครับก็เปิดใจนะครับ
บอกว่าเป็นสิบเจ็ดนาทีที่คุ้มค่าที่เขาอยู่ในสนามนะครับ
ตลอดเวลาที่รับใช้ชาติก็เหมือนกับได้ทำตามความฝันของตัวเอง
หลังจากนี้ครับต้องตื่นจากความฝันแล้วก็กลับมาเดินหน้าสู่อนาคต
หากมีโอกาสนะครับจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในฐานะโค้ชต่อไปครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากการเป็นนักฟุตบอลแล้วนะครับ

เจ้าตัวนะครับได้เป็นนายกสหภาพนักฟุตบอลอาชีพด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวในเดือนธันวาคมนี้
ก็เป็นกับหลายคนที่เป็นนักบอลในรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละครับ
วันที่ยิ่งใหญ่วันหนึ่งครับในในช่วงชีวิตของผมเลย
แล้วก็เป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดในในการเล่นฟุตบอลของผมครับ
ถ้าประสบการณ์และความสามารถที่ผม มีเนี่ย
จะได้จะเป็นประโยชน์ให้กับวงการฟุตบอลไทยอะไรได้บ้างเนี่ย
ผมก็ยินดีที่ที่จะ นำสิ่งเหล่านั้นให้กับวงการครับ
ขณะที่มิรวรรณรายวัชนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าพอใจกับรูปเกม
ในการอุ่นเครื่องทั้งสองนัดแล้วก็ยังมีเวลาในการปรับทีมอยู่เหมือนกัน
ในสัปดาห์หน้าคาดว่าจะได้รายชื่อผู้เล่นในชุดแรก
เพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ
น้องเคสน้องเนยน้องไข่มุกน้องมายน้องจิ๊บหรือว่าน้องมิวสิกนะครับ
ก็มากันนะครับในชุดนี้เนี่ยมาร่วมชมร่วมเชียร์ทีมชาติไทย
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยน้องเคสก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าประทับใจที่เธอได้มาเชียร์ทีมชาติไทยครั้งแรก
ในนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยครับ